ครับในโลกออนไลน์เขาตามหานี่ฮะคนขับกระบะตีนผี
เพราะว่าชนแล้วหนีแต่ว่ามีภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วก็ให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
ที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้
เมื่อกี้ขับไปแล้วขับแซงซ้ายขึ้นอย่างรวดเร็ว

แล้วก็ไม่สนใจใยดีเลยนะคุณนะ
ขับหนีไปเลยเข้ามาแซง
แล้วก็ไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเวลาประมาณห้าโมงเย็น

ซึ่งจุดเกิดเหตุคือบริเวณก่อนถึงแยกไฟแดงไอที
ถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เจ้าของเฟซบุ๊คซึ่งเป็นผู้หญิงระบุนะครับ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนั้น

รถกระบะคันที่ชนก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนอาการของรุ่นน้องตอนนี้คือปวดหัวมาก

มีบาดแผลที่ปากแล้วก็หนกแก้มร้าว

เจ้าของเฟสเธอได้รับคลิปนี้

จากนั้นเธอก็นำมาโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์
เพื่อช่วยกันตามหาคนขับรถกระบะคันดังกล่
มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

พร้อมกับวอนไปทางชาวเน็ตบอกว่า
อยากให้ช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้หน่อย
ในช่วงวันเกิดเหตุคือวันอาทิตย์นะครับ

ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า ห้า ศูนย์ แปด

หมายเลขทะเบียนพพททห้าเก้าสี่สี่นะครับ